เมื่อวานวิเคราะห์ค้างไว้เรื่องการปฏิรูปตำรวจ
วันนี้ขอต่ออีกหน่อยเถอะครับเพราะว่า
ตอนที่พูดคุยกันว่ามีวงการไหนบ้างที่ต้องการปฏิรูปมากที่สุด
ถามกันไปถามกันมาเขาบอกวงการตำรวจนี่แหละ
ที่ต้องการจะให้มีการปฏิรูปมากที่สุด
เพราะว่าอาชีพตำรวจนั้นเนี่ย เกี่ยวข้องกระทบกับความเป็นอยู่ของสังคมมาก
ถ้าตำรวจทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาอำนวยความยุติธรรมอย่างเบื้องต้น
ทำงานอย่างจริงจังปัญหาอัธยกรรมก็ลดลง
สังคมก็สงบสุขมากขึ้นไปดูเถอะครับประเทศที่เขาอยู่กันอย่างสงบเนี่ย
เป็นผลมาจากตำรวจทำงานอย่างตรงไปตรงมาทั้งนั้น
บ้านเราที่ผ่านมาปัญหาของตำรวจมีเยอะ
แต่ว่าถามว่าถ้าจะแก้ปัญหาตำรวจ เกาให้ถูกที่คันเนี่ย
จะแก้ตรงไหนก่อน หลายคนบอกว่าแก้เรื่องการโยกย้ายแต่งตั้งก่อน
เพราะว่าที่ผ่านมาระบบการโยกย้ายแต่งตั้งตำรวจในบ้านเราถูกติฉินนินทามาก
สองเรื่อง หนึ่ง มีเส้นมีสาย เหาะเหินเดินอากาศมาข้ามหัวเพื่อนมา
สอง มีเงินแล้วไปซื้อตำแหน่ง เมื่อวานนี้พูดไปแล้วว่า
ถ้าปล่อยให้มีเงินแล้วไปซื้อตำแหน่งมันจะส่งผลกระทบต่อสังคมยังไง
เพราะว่าต้องไปถอนทุนคืน วิธีการถอนทุนคืนก็คือว่า
ไปหารายได้ผลประโยชน์กับธุรกิจที่มินเมกฎหมาย
แล้วในที่สุดธุรกิจที่ผิดกฎหมายมินเมกฎหมายก็ปราบกันไม่สิ้น
เรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่ง เรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่ง
ฉะนั้นทำยังไงที่จะให้กระบวนการโยกย้ายแต่งตั้ง
เป็นไปด้วยความตรงไปตรงมา คนเขาจะได้มีกำลังใจทำงาน
ที่ผ่านมาเนี่ย ตำรวจที่วิ่งเต้นได้ก็ทำงานไป
ตำรวจที่ซื้อขายตำแหน่งทำงานไปก็หาเงินไป
แต่ตำรวจที่อกไหม้ไส้ขมเพราะว่าอยู่เพื่อนก็มาข้ามหัว
ทำงานทั้งปี พอถึงคราวโยกย้ายแต่งตั้ง ไม่ขยับไปไหน
ทำงานเต็มที่ตรงไปตรงมาแต่ว่าสู้คนที่มีเงินไปวิ่งเต้นไม่ได้
ทำงานเต็มที่ตรงไปตรงมาบริการประชาชนคนชอบ
ไม่มีเส้นไม่มีสาย ไม่ได้ตำแหน่ง
สุดท้ายคนพวกนี้ฝ่อหมด ทำงานไปวันวันหนึ่ง
นี่เรื่องใหญ่นะครับ เคยมีความพยายามมาหลายครั้งหลายหนว่า
การโยกย้ายแต่งตั้ง ทำยังไงถึงจะให้มีความเป็นธรรม
บางช่วงนั้นบอกเอาต่อไปนี้ ผู้บังคับบัญชาเนี่ยให้คะแนนไว้ นายตำรวจคนไหน
ทำงานเป็นยังไงให้คะแนนไว้
พอถึงคราวโยกย้ายแต่งตั้งเอาคะแนนผู้บังคับบัญชามาประมวลผล
เพื่อจะนำเป็นองค์ประกอบในการโยกย้ายแต่งตั้ง
ไปไปมามาไม่รอดครับไม่ได้เป็นไปตามนั้นเลย
ระบบวิ่งเต้นเส้นสายยังเหนือกว่าอยู่ดี
ระบบการใช้เงินซื้อตำแหน่งยังมาเหนือกว่าอยู่ดีสุดท้าย
ก็วนไปวนมาอยู่อย่างนี้ครับ
ในรัฐมนูลฉบับใหม่ ไปดูเถอะครับมาตรา
เขาบรรยัติเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ
เขาบรรยัติไว้ว่าให้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงกฎหมาย
เกี่ยวกับหน้าที่อำนาจและภารกิจของตำรวจให้เหมาะสม
และแก้ไขปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของข้าราชการตำรวจให้เกิดประสิทธิภาพ
มีหลักประกันว่าค่าราชการตำรวจจะได้รับค่าตอบแทนที่เหมาะสม
ได้รับความเป็นธรรมในการแต่งตั้งโยกย้ายนี่
และการพิจารณาบำเน็ตความชอบ
เพื่อให้ข้าราชการตำรวจสามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีอิสระ
ไม่ตกอยู่ในอานัทของบุคคลใด
มีประสิทธิภาพและภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตน
ทั้งนี้ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี
นับตั้งแต่ประกาศใช้รัฐมนูลฉบับนี้
ในระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายที่ก่อให้เกิดผลสำลิดดังกล่าว
ให้การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจดำเนินตามลำดับอาวุโส
เห็นไหมครับ รัฐมนูลยังเห็นความสำคัญเรื่องนี้
ก็ต้องตามไปดูในพรบตำรวจกฎหมายลูกที่จะเกิดตามมา
มีคนถามเยอะว่าทำไมกระบวนการโยกย้ายแต่งตั้ง
ไม่ใช้ระบบอาวุโสเหมือนวงการตุลาการ
คนที่จบมาเป็นวงการตุลาการเนี่ยนะครับชัดเลย
คนที่สอบได้คะแนนดีเลือกไปเลยไปอยู่จังหวัดไหน
จังหวัดเด่น คนที่ลองลงมาก็อยู่จังหวัดรองลงมา
จะไม่มีการข้ามหน้าข้ามตาไม่มีการข้ามหัวไม่ได้เอาลูกน้องมาเป็นนาย
เขาวางระบบไว้ดี มีคนบอกว่าถ้าวงการตำรวจใช้ระบบอาวุโส ก็ไม่ดีอีก
เพราะว่าเจ้านายจะบอกว่าคนที่อาวุโสสูงสุดสมมุติอย่างนี้ครับ
มีรองสารวัตรอยู่ เจ็ดแปด คนขึ้นมาเป็นสารวัตรสักคนสองคน
อันดับอาวุโส ก็ได้เลื่อนขึ้นมา มาถึงผู้กำกับ รองผู้กำกับแปดคนเก้าคน
เอาอาวุโสสูงสุดมาเป็นผู้กำกับ ลำดับหลังๆรอก่อน
รองผู้บังคับการมีสิบกว่าคนเลื่อนขึ้นมาอาวุโสหนึ่งคนเป็นผู้บังคับการ
รองผู้บัญชาการมี ห้าหก คนเลื่อนอาวุโสสูงสุดหนึ่งคนมาเป็นผู้บัญชาการแทน
เขาบอกทางอย่างนี้ก็ดีแต่ในวงการตำรวจเขาก็จะมีข้ออ้างว่า คนที่อาวุโสเนี่ยอาวุโสก็จริง
แต่ฝีไม้ลายมือสู้คนที่อยู่ลองไม่ได้ ไม่เหมาะสม
ฉะนั้นถ้าไม่เหมาะสม แล้วเอามาเป็นผู้บังคับหน่วยเดี๋ยวมีปัญหา
ฉะนั้นระบบอาวุโสไปไม่รอดครับ ไปไม่รอด มีคนแย้งบอกว่าเอ๊ะ
ถ้าคนที่อาวุโสมันทำงานไม่ได้ ไม่มีประสิทธิภาพทำไมไม่ไล่ออกไปซะตั้งแต่ก่อนจะมาใหม่ๆล่ะ
จบมาใหม่ล่ะ เออทำไมปล่อยให้ไต่เต้าขึ้นมามาเป็นรองผู้กำกับ
แล้วพอมาถึงอาวุโสสูงสุดก็บอกว่า ไม่มีประสิทธิภาพแทนคนที่อยู่ข้างหลังไม่ได้
ก็มีข้อโต้แย้งกันอีกในที่สุดระบบอาวุโสล้มเลิกอีกครับ เอาความเหมาะสมบางปีใช้ความเหมาะสมบวกอาวุโส
แต่ไปไปมามา วนก็ไปวนอยู่กับเรื่องเส้นสายนั่นแหละครับเปิดช่องไว้ เพื่อให้มีเส้นสายเข้ามาเปิดช่องไว้เพื่อให้มีการซื้อขายตำแหน่ง
ในที่สุดก็เป็นอย่างที่ว่านั่นแหละคือตำรวจเนี่ย เอาตัวเองยังไม่รอด เอาความยุติธรรมตัวเองให้ไม่ได้และอย่า ประสาอะไรจะไปให้ความยุติธรรมกับชาวบ้านเขาและก็ทำงานไปด้วยความขมขื่น บุคลากรตำรวจเนี่ยเยอะนะครับแต่ว่าที่ทำงานจริงจังเนี่ยก็มีส่วนหนึ่งทำงานไปด้วยความท้อแท้ วันดีคืนดีลูกน้อง
มาเป็นนาย ขมขื่นนะครับ ลูกน้องของเราเคยมาเป็นตาเบ๊ะเรา ไปไปมามามีเส้นมีสายห่อเหินเดินอากาศมาเอ้า มาเป็นนายเราเสียแล้ว แล้วจะเอากำลังใจจากไหนมาทำงานล่ะครับ
ฉะนั้น เรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายตำรวจรัฐธรรมนูญเขียนบอกว่า ถ้ายังไม่มีกฎหมายลูกออกมาในหนึ่งปีจากนี้
ใช้ระบบอาวุโสก่อน คำว่าอาวุโสอยู่ตรงไหนก็เถียงกันอีก
รองผู้กำกับบางคนเนี่ยอาวุโสมากพร้อมที่จะขึ้นมา
แต่ปรากฏว่าพอไปไล่ดู ตอนเป็นสารวัตรเนี่ย
ตอนได้ไหนเป็นพันตำรวจตรีเนี่ยคนนี้ได้นายพันก่อน
ไล่กันไปไล่กันมาเอ๊ะ คนโน้น ที่อยู่ข้างหลังเนี่ย
เคยได้ยศ นำหน้ามาก่อน ไล่กันไปไล่กันมายุ่ง
หลายคนก็เลยเสนอว่าเอาขั้นเงินเดือนสิ
เอาเงินเดือนนี่แหละสำคัญเลยใครเงินเดือนมากอาวุโสมาก
คนนั้นพร้อมจะจ่อขึ้นไปตำแหน่ง แม้งั้นไล่กันไปไล่กันมาจะถามว่า
สมมุติจะเอาขึ้นพลตำรวจตรีก็ต้องไปไล่ว่า
ใครได้เป็นนายพันก่อนใครได้ไปใครได้เป็นนายพลก่อน
ไล่กันมาตั้งแต่ต้นแล้วครับก็ยุ่งกันไปใหญ่
อันนี้ที่พรบตำรวจต้องไปกำหนดว่า ถ้าจะใช้ระบบอาวุโส
จะนับกันยังไง เพื่อที่จะให้เข้าใจง่าย
นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมคิดว่าเรื่องวงการตำรวจเป็นเรื่องที่สำคัญ
และจากนี้ไปคอยดูเถอะครับว่า กฎหมายลูกกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ย
จะออกมาให้รองรับสอดคล้องกับรัฐมนูลยังไง
อาจารย์มีชัยเคยพูด ว่า ระบบอาวุโสเนี่ยดีที่สุด
แต่วงการตำรวจอย่างที่บอกเขาก็อ้าง ก็อ้างว่าอาวุโสก็จริงแต่ว่า แหมไม่เหมาะสม
และที่เอาที่เหมาะสมก็ไม่อาวุโสสุดท้ายก็ข้ามหัวกันไปข้ามหัวกันมา
วงการตำรวจมันถึงเละไงครับ
ดูนะครับว่าสุดท้ายขึ้นมารัฐมนูลเขียนไว้อย่างนี้
พรบตำรวจจะเป็นยังไงตอนนี้อย่าลืมนะครับว่าเรามีบุคคลคณะหนึ่ง
เป็นคณะกรรมการกำลังที่จะหาช่องทางปฏิรูปตำรวจอยู่
ที่แล้วเนี่ยมีคุณเสรีสุวรรณภานนท์เป็นประธานกรรมการ
แล้วก็มีพลเรือเอกพระจุลตามประทีปเป็นประธานอนุกรรมการ
เสนอไว้เยอะเรื่องแยกอำนาจสอบสวนที่พูดเมื่อวาน
พอมาถึงชุดนี้เป็นสปทพลตำรวจเอกวีรพงศ์เช่าปรีชา
เป็นประธานคณะกรรมธิการดูแลเรื่องนี้
ก็คอยดูว่าข้อเสนอของคณะกรรมการชุดนี้
จะเอาไปออกเป็นพรบประกอบรัฐมนูลหรือกฎหมายลูก
ถึงที่สุดขึ้นมาแล้วจะถึงฝั่งไหม
เอาละครับนี่เรื่องของตำรวจก็พรุ่งนี้ติดตามกันต่อ

ขอบคุณคุณสุภาพคลี่ขจายนะคะสำหรับการวิเคราะห์
หนึ่งในเนื้อหาของการปฏิรูปที่จะเกิดขึ้น
บรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะคะ